คุณผู้ชมครับข่าวต่อไปนี้ผมเห็นใจหญิงสาวชาวลาวคนนี้
เธออายุสิบแปด พูดไทยไม่ได้ แต่พี่สาวมาทำงานอยู่ นะครับ อา ครับ อ้อ ค่ะ
โพสต์หางานให้ มีพ่อค้าร้านขายข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่จะรับไปทำงาน ครับ
พาตัวไปยังไม่ทันทำงานเลยข่มขืน พาไปข่มขืนแล้วถ่ายคลิปไว้ด้วย
นี่แหละฮะ เนี่ยครับที่นั่งอยู่เสื้อส้มผู้เสียหายนั่งคอตกสงสารเธอจริง
มาร้องกับสายใหม่ต้องรอดบอกช่วยเหลือหน่อยนะครับ
ดำเนินคดีนายจ้างให้หน่อยหลอกพาไปทำงานที่ไหนได้
ยังไม่ทันทำงานเลยข่มขืน เรื่องนี้เกิดขึ้นครับในบี
ในบีเป็นพี่ชายก็แล้วกันนะนะครับเล่าเกิดเหตุว่าเล่าเล่าบอกว่า
เออ ผมขออนุญาตเล่าแทนนะ พี่ชายบอกเพราะว่าน้องเนี่ยพูดไทยไม่ได้
เพิ่งเข้ามานะครับบอกน้องเนี่ยมาหางานทำที่ประเทศไทย
แล้วพี่สาวเนี่ยพูดไทยได้ก็โพสต์นะฮะโพสต์ใน เฟซบุ๊ก หางานในกลุ่มคนลาวหางาน
นะครับจากนั้นผู้ก่อเหตุก็ทักมาถามว่ามีงานทำหรือยัง
นี่มีร้านข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่นะเงินเดือนเก้าพันถึงหมื่นสาม
มีที่พักให้กินอยู่ฟรี น้องสาวก็เลยตัดสินใจอ้าวไปไปตามนัดหมาย
น้องสาวนั่งแท็กซี่ไปจากที่พักย่านพระรามสอง ผู้ก่อเหตุพาไปที่ห้องพัก
ยึดพาสปอร์ต ยึดหนังสือเดินทางกันนะนะครับเอาแล้วเอาแล้วท่าไม่ดีแล้ว
โทรศัพท์มือถือแล้วใช้กำลังบีบคอครับเอามีดจี้
แล้วลงมือข่มขืนขณะข่มขืนไอ้หมอนี่ก็ยังเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
แม่มันนะ หลังจากนั้นครับ น้องสาวก็ออกอุบาย
คือไม่รู้จะทำยังไงแล้วออกอุบายบอกขอโทรศัพท์มาเล่นเกมหน่อยก็แล้วกัน
ไหนก็ไหนแล้วนะ เธอจะเอามาขอความช่วยเหลือ นะครับ
พอได้โทรศัพท์มาน้องสาวรีบส่งข้อความหาพี่ชายเลย
เรื่องต้นตำรวจสพบางบัวทองส่งตัวน้องสาวไปตรวจร่างกาย
ระบุว่าพบร่องรอยการถูกข่มขืน
แล้วก็ทำร้ายร่างกายหลายจุดนะครับ
ทั้งที่คอคอเขียวช้ำเป็นอะไรโดนบีบคอฮะ

นี่ครับลองฟังพี่ชายเขาเล่าหน่อยฮะ

บอกว่าพี่ตอนนี้ ผู้ชายคนนี้น่ากลัวมากเลย
ทำอะไรไม่ดีกับหนูแต่เขายังไม่ได้พูดว่าเขาคุมขืนเลย
แต่เขาบอกเขาบังคับให้ไปนอนด้วยกัน
ผมก็รู้สึกแปลกใจเอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้

บอกว่ามีแบบรู้จักบ้านไหมรู้จักบ้านเขาไหม

น้องเขาก็ได้ถ่ายมาเป็นภาพภาพหนึ่งเป็นภาพในบ้านเขา
แล้วเขาก็เดินเข้ามาเดินเข้ามา
เขาก็กระชากโทรศัพท์จากน้อง
แล้วก็ครั้งสุดท้ายที่น้องได้พูดว่า

มันจะมันมันเข้ามาอีกแล้วมันเอามันมีปืนด้วย
จากนั้นทีมงานสายไหมต้องรอด
ก็พาผู้เสียหายไปที่ตลาดพิมลราชครับ

ซึ่งเป็นจุดที่ผู้ก่อเหตุนัดหมายผู้เสียหายให้มาเจอ

ห่างจากจุดที่นัดเจอไปสิบกิโลเมตร
พ่อบอกอ๋อลูกพ่อมีอาชีพขายข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่นี่แหละ
แล้วก็มีคนงานต่างชาติเนี่ยมาสมัครงานจริง

นะแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้เจอกับลูกชายเลย
ก็เลยอยากฝากบอกลูกชายว่ามีอะไรก็มาคุยกัน
มาเล่าว่าข้อที่จริงมันเป็นยังไงแต่ถ้าเองผิดพ่อบอก
เองผิดก็ว่าไปตามกฎหมายอะพ่อใช้ได้
จากนั้นทีมสายไหมต้องรอดพาผู้เสียหายไปให้ปากคำ
กับพนักงานสอบสวนสพบางบัวทองครับ
หลังจากนี้เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจร่างกายของผู้เสียหายนะครับ
ซึ่งจริงแพทย์ก็บอกเบื้องต้นแล้วล่ะมีร่องรอยการข่มขืน นะครับ ครับ
แล้วจากนี้ก็จะมาประกอบและออกหมายเรียกออกหมายจับต่อไปครับ
ค่ะ ก็โดนดำเนินคดีต่อไปเนาะอันนี้ตอนนี้ตามหาตัวให้ได้ก่อน